มาถึงตัวที่คราวนี้ต้องจับกันจริงนั่นแหละค่ะสำหรับงู

แล้วไปโผล่อยู่ไหนรู้ไหมอยู่บนช่อฟ้าบรกาของวัดใหญ่

ถามว่าทำไมร่วงเสียเชิงงูมากเลย

กระรอกขู่ลงมานะคะก็เลยยอมร่วงลงมาให้เจ้าหน้าที่เขาจับเนี่ย

เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุสมาคมกู้ภัยข่าวภาพพิศนุโลก

งูเหลือมขนาดใหญ่เนี่ยเลื้อยไปนอนขดตัว
อยู่บนยอดใบรกาสาราพิบูลธรรม
ในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
หรือว่าวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช

เจ้าหน้าที่ชุดชำนาญการก็ออกมาเลยค่ะ

อยู่บนใบรกาในสาราพิบูลธรรม
แล้วก็ถูกกระรอกตัวเมื่อสักครู่นี้นี่แหละ

ขู่แล้วขู่อีกขู่แล้วขู่อีก
ต้องหนีไปรัดคนอยู่กับกิ่งไม้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็พยายามปีนขึ้นไป
ใช้อุปกรณ์จับงูลงมาทุลักทุเลเลยนะ

งูเหลือมตัวนี้ก็ร่วงลงมาตกที่พื้น

จังหวะที่งูร่วง คือกำลังยืนมองกันอยู่ร่วงลงมาเนี่ยก็กระเจิงนะ

ซึ่งอย่างที่บอกว่าพอมันรั่วลงมาปุ๊บสิ่งเดียวที่มันทำได้คือเลื้อยหนี
วิ่งเข้าหาฝูงชนเลยจ้ะเลื้อยพุ่งเข้าหาฝูงชน
แล้วก็ชูคออ้าปากขู่ตลอดเวลา
แล้วก็จะหนีลงไปในท่อระบายน้ำใกล้เคียง
สุดท้ายค่ะถูลู่ถูกางกันจับขึ้นมาได้
เบื้องต้นนะคะเป็นงูเหลือมเพศผู้ยาวกว่าสี่เมตร

ทุกคนก็เลยต้องช่วยกันมัดปากงูอย่างระมัดระวัง
แล้วก็จับใส่กระสอบเพื่อจะนำไปปล่อยตามธรรมชาติต่อไป
นี่ก็น่าจะเป็นเครื่องหมายแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ได้ดีเหมือนกันเนาะ
ตัวใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่มากค่ะ